ที่ บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุยิงกันตายนะฮะปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นสามี
อืมส่วนผู้ตายเป็นภรรยาเป็นภรรยาที่เขาเพิ่งอยู่กินด้วยกัน
นะครับ ฝ่ายผู้ตายเนี่ยถูกยิงถึงเก้านัดนะครับ อืม
เก้านัดเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
นายเอกราชคำใสอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มศักดิ
จังหวัดเพชรชบูรณ์ใช้ปืนพก กึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามม.
ยิงภรรยาที่ชื่อนางวาสนาโยเทพอายุสามสิบเอ็ดปี ยิงใส่เก้านัดจนเสียชีวิตในบ้านพักพานโรงของโรงเรียนบ้านน้ำก้อนะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีนะฮะก็รอมอบตัวกับตำรวจ
นี่ครับแล้วเขาก็สารภาพว่าเขามีปากเสียงกัน ค่ะ
เขาก็เลยโมโหแล้วก็ยิงภรรยาจนเสียชีวิตตำรวจจับกลุ่มไปพร้อมกับปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
นำตัวไปสอบสวนแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยแจ้งข้อกล่าวหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน ผู้ต้องหา สารภาพอ้างว่า
เขาทำไปเพราะเขาหึงหวงภรรยาที่จะตีตัวออกห่างเขาแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องการดูแลลูก
ซึ่งเป็นลูกของเขาที่มีกับภรรยาเก่า นะฮะ ซึ่งจากการสอบถาม ค่ะ
ไปยังอดีตภรรยาของนายเอกราชที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่านายเอกราช
นี่มีตำแหน่งเป็นหนึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลน้ำก้อมีลูกกับภรรยาเก่าสองคนลูกอายุสิบสองกับกับแปดขวบ
นะครับเลิกกันมาเจ็ดปีแล้ว ซึ่งภรรยาเก่าเป็นฝ่ายเลี้ยงดูลูกสองคน
ต่างฝ่ายก็ต่างมีสามีใหม่อ่ามีครอบครัวใหม่นะ
ภรรยาเก่าเขาก็มีสามีใหม่ ส่วนนายเอกราชก็ไปมีภรรยาใหม่
แต่ยังไปมาหาสู่ดูแลลูกร่วมกัน อดีตภรรยาของนายเอกราชยืนยันว่า
ตั้งแต่เลิกกันไม่เคยเรียกร้องเงินทองจากอดีตสามีนะครับ คืออดีตสามีไปอ้างกับตำรวจว่า
ฆ่าเมียใหม่เพราะมีปัญหากันเรื่องของการดูแลลูกที่อยู่กับภรรยาเก่า อืม
ภรรยาเก่าเขายืนยันว่าไม่เคยมีการเรียกร้องเงินทองอะไรจากอดีตสามีเลย
ทางไปก็แยกทางไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ก่อนเกิดเหตุราวหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ลูกคนโตนะครับ
เป็นลูกชายได้รับบาดเจ็บจากการไปเตะฟุตบอลกระดูกแขนล้าว
อดีตภรรยาเขาก็โทรมาบอกนายเอกราชบอกว่าเออถ้ายังไงก็แวะมาดูลูกหน่อย
พาไปหาหมอน้ำมันแถวบ้านหน่อยก็ได้ นะครับ ค่ะ
นายเอกราชก็มานะครับแต่ นาง วาสนาผู้ตายเนี่ย
เขาไม่ยอมนะครับอ่าแล้วก็ยังมีการจับได้ว่าที่ผ่านมา
เอกราช ฝากนางวาสนาให้เอาเงินมาให้ลูก อ่า อืม
แต่นางวาสนาไม่ได้เอามาให้ อดีตภรรยาเลยบอกว่า
เขาก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วสองฝ่ายเนี่ย
ผู้ตายกับผู้ต้องหาเขามีปัญหาอะไรกันเองหรือเปล่า
แต่ทางฝั่งเขาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ
ถ้าผู้ตายบอกว่าได้รับเงินจากนายเอกราชแล้วเอามาให้ลูกนะ
ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้เช็คได้นะครับ
ว่าไม่เคยเอามาให้ นี่มันก็เลยเป็นปัญหา ค่ะ อื
เกิดขึ้นแบบนี้ครับ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
คือว่าพ่อของเด็กอะเขาใช้ให้เมียเขาเนี่ย
เอาเงินมาให้ลูกค่ะแต่เงินไม่ถึงลูกเลย
ก็มีประเด็นที่แบบว่า ลูกอะ หกล้มไปเล่นบอลที่โรงเรียนนะคะ
กระดูกแตกตรงข้อศอกหมอส่งเพชร หนูก็เลยได้ยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรหา
โทรหาจริงก็บอกว่าเออลูกเจ็บนะถ้าว่างก็มาดู
ลูกก็ให้โทรหาพ่อเขาเหมือนกับว่าโกหกปั้นหน้าใส่ผัวเขาอะ
ว่าเขาเอาเงินมาให้ลูก ทีนี้ ก็ไม่ได้ให้อะค่ะ
แต่ว่าผู้ตายเขาก็ไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
ถูกยิงถึงเก้านัดจนเสียชีวิตนะครับอ่าทางฝั่งของอดีตภรรยาเขาก็เลยออกมา
ขอให้ข้อมูลหน่อยหลังจากที่อดีตสามีไปยิงภรรยาใหม่เสียชีวิต
แล้วก็เหมือนกับโบ้ยมาทางอดีตภรรยาว่าเออเขามีปัญหากัน
ก็เพราะว่านี่แหละเกี่ยวกับเรื่องลูกกับภรรยาเก่าอืม
ซึ่งเขายืนยันว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร อืม ค่ะ